พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว

ป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

ครับสวัสดีครับคุณธิรวัตร
ครับสวัสดีครับคุณอภิชาติครับ

หลังจากที่เข้ามาสะสางปัญหานี้ครับ

เลิกชุดเฉพาะกิจของทางหลวงทั้งหมดนะครับ
แล้วก็มีการสั่งให้ตั้งคณะกรรมการ
สอบแล้วรวบรวม
ที่มันเป็น อยู่ในพื้นที่ของแต่ละกองทั่วประเทศเนี่ยให้ส่งมาภายในห้าวันนะครับ นะครับ ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อความเป็นธรรมนะครับ
ในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมเนี่ยเราได้สั่งให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย กวดขัน
ดำเนินการกับ รถบรรทุกหนักทั่วประเทศอย่างจริงจังนะครับ
ถ้าใครไม่ไม่ ดำเนินการหรือปล่อยปละละเลยก็จะดำเนินการ ทางวินัยนะครับ
ดำเนินการต่อไปนะครับในสิ่งสิ่งเหล่านี้สติ๊กเกอร์ที่ที่เราตรวจสอบเหล่านี้
เราได้ในส่วนกลางเนี่ยนะครับเราได้ มีชุดในการตรวจสอบ
แล้วก็ส่งข้อมูลเนี่ยให้กับหน่วยเหนือเนี่ยตลอด
ตอนนี้เราความคืบหน้าก็คือเราเรารู้แล้วว่าตัวละครหลายตัวเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้นะครับ และแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยจากจากพวกเรานะครับ ผู้ประกอบการทั้งหมดหรือสหพันธ์หรือคุณวิโรจน์เนี่ย ครับ
คือเรามีข้อมูลอยู่บางส่วนแล้วแล้วเราต้องการข้อมูลบางส่วน
เราไม่ต้องการที่จะจัดการนะครับ เฉพาะแค่เรื่อง การโยกย้ายเรียกมาอะไรพวกนี้
แต่เราเราต้องการที่จะกวาดบ้านตัวเองดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับ ตอนนี้ผมมีหน้าที่ที่รับมอบหมายมาก็คือมามาสร้างความเชื่อมั่นนะครับ ให้กับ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
เห็นว่าล่าสุดมันมีข้อมูลบอกว่ามีตำรวจที่ถูกพาดพิง
ว่าเป็นเจ้าของประมาณห้ารายชื่อกับห้าป้าย

เห็นบอกว่ามีแบบชุดปฏิบัติการพิเศษทางหลวง
เจ้าหน้าที่ด่านช่างสุวินทวงตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอก
แล้วก็มีของรองผู้กำกับยศพันธ์ตำรวจโท
แล้วก็มีป้ายที่เป็นของตำรวจ
แล้วก็มีป้ายรูปกระต่ายที่เป็นของเมียนายตำรวจ

ข้อมูลเหล่านี้เราได้มาในมือหรือยังครับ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

ไปตรงไหนยังไงบ้างแต่สิ่งที่เราอยากจะให้ให้
ให้มันเกิดภาพเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่
ให้สร้างความเชื่อมั่นว่าเราจะไม่นั่นเนี่ย
ผมอยากให้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
ไปร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดีเลยนะ
กับบกปปก็ได้ที่เป็นผมเป็นหัวหน้า
เป็นผู้การอยู่ตอนนี้ถึงถึงผมจะมารักษาการ
ผู้การทางหลวงขาดอยู่แล้วนะเนี่ยแต่แต่ที่นู่นน่ะ
เป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้นะครับ
เห็นจากผลการปฏิบัติเนี่ยเราเราต่อสู้กับ อ่า
เราพยายามเรียกร้องในสังคมนะครับ ครับ
ให้มาร่วมกันอย่านิ่งอย่าเฉย
แต่การทุจริตมันบรรทอนมันเป็นวัฒนธรรม

ทำให้ทำให้ประเทศชาติเนี่ย ถูกล้าหลัง

ด้วยความที่ตำรวจตรวจสอบตำรวจด้วยกันเองเนี่ย
ก็จะมีประชาชนบางส่วนเขาก็ยังคลางแคลงใจเหมือนกัน
ว่าจะเชื่อมั่นได้แค่ไหนเราให้ความมั่นใจยังไงดีครับ
คือคือต้องขอบอกนะครับว่าตำรวจเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยไล่ออกไป
เขามีระเบียบมีวินัยแล้วก็ไม่ปล่อยไว้
ไม่เลี้ยงนะครับไม่เลี้ยงถือว่าเราเราทำงานเนี่ย
ต้องเชื่อใจนะครับ ครับ จริงจริงถ้าไม่ได้ตรงเนี้ยมันมีหน่วยงานอื่นเนี่ย
ซึ่งไปร้อง คดีได้และปปชปปทอะไรพวกนี้ ไปร้องได้หมดเลยนะฮะ สุดท้ายครับท่าน
แต่ในส่วนนี้ผมยืนยันกับว่าตำรวจเนี่ยขอให้มั่นใจ
ครับ แล้วแล้วผมเนี่ยมาทำงานเรื่องทุจริตมาตลอดเนี่ย
ผมจะไม่ปล่อยให้ผมพอมาตรงนี้ให้เสียชื่อเสียง
ผมต้องเอาเอาพวกที่เกี่ยวข้องกับสวยพวกนี้ มาดำเนินคดีให้ได้
ในส่วนที่พยานหลักฐานไม่ถึง ก็ต้องถูกโยกย้ายออกนอกหน่วยไปอยู่ที่ไม่ อ่าไม่
ไม่สัมผัสกับประชาชน นะครับมันมีวิธีการลงโทษจาก เบาไปหาหนัก
เพราะฉะนั้นใครที่พยานหลักฐานถึงก็ว่าไปคุณคุณคุณสร้าง
คุณสร้างบรรทัศน์ตรงนี้ขึ้นมาคุณก็ไปแก้ไขกันเอาเองนะครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับท่านครับ ประชาชนนะครับ นะครับ ก็ขอยืนยันนะครับ
ประชาชนรอฟินอยู่พร้อมกับท่านและคุณวิโรจน์นะฮะ จะแก้ปัญหานี้
ผมผมก็ฟินกับกับท่านวิโรธแล้วก็ฟินกับท่านอภิชาติด้วยนะครับ
ให้ให้เชื่อมั่นนะครับถ้ามีหลักฐานเราจะเดินเร็วขึ้น

ผมพูดถึงหลักฐานเนี่ยเราจะเดินเร็วขึ้นแล้วเราจะเอาผิดได้เร็วขึ้น
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณอภิชาติคุณวิโรจน์จะไปพบกับท่านด้วยถูกไหมครับ
เดี๋ยวหลักฐานคงจะไปถึงมือเพิ่มเติมเดี๋ยวรอติดตามต้อง ต้องขอขอบคุ
เลยครับท่านครับวันนี้ขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ อ้าวนั่นก็คือความ ครับครับครับ
คืบหน้าล่าสุดนะฮะแล้วก็ความมั่นใจที่ให้
น้องประชาชนนั้นให้เชื่อมั่นนะครับพลตำรวจตรีจรุล
กียรติปานแก้วครับผู้บังคับการปปปรักษาราชการ

แล้วก็ความมั่นใจที่ให้พี่น้องประชาชนนั้นให้เชื่อมั่นนะครับ
เปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ